พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวไปนะคะ
เจ้าแม่เงินกู้ที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
แม่ค้าขายหอยเพราะความแค้นที่ซื้อของไปแล้วได้ของไม่สด
นานไปกว่าสองเดือนแล้วก็ยังจดจำแล้วก็มาก่อเหตุทำร้ายร่างกายคือ
ก็ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ผู้ที่ก่อเหตุเข้าไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วนะคะแล้วยืนยันไม่มีเรื่องอื่นก็คือเรื่องซื้อของไปแล้วไม่สดนี่แหละนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่สพย่านตาขาวเจ๊วันหรือว่านางวันนีเนี่ย
ก็ไปกับคนใกล้ชิดนะคะเอาเสื้อปกคลุมปิดใบหน้า
หลบสื่อมวลชนนะคะรีบเข้าไปในห้องสอบสวน
ตำรวจเนี่ยสอบปากคำเจ๊วันนานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
สักประมาณสองทุ่มเนี่ยก็ออกมานะคะขึ้นรถชุดสืบสวนไปนะคะ
ไปกับกำลังชุดสืบสวนกว่าสิบนายไปชี้จุด
ที่มีการอ้างว่าทิ้งปลอกกระสุนปืนสองปลอก
ที่หน้าปากทางเข้าตลาดออมสินริมถนนสายตรังปะเหลียน
ซึ่งอยู่ติดกับป้อมสายตรวจนะคะ
ตำรวจไปแล้วก็ไม่เจอนะคะเนี่ยค่ะจะไปดูปลอกกระสุนไม่เจอ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามผู้ต้องหา
ผู้สื่อข่าวบอกบางจังหวะมีถูกตวัดใส่ด้วย
นะคะแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ปิดประตูนั่งรถออกไป
ชาวบ้านก็มาดูเหตุการณ์กันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ผู้กำกับสพย่านตาขาวค่ะบอกว่าหลังจากมีการออกหมายเรียก
ผู้ต้องหาก็ติดต่อเข้ามามอบตัวนะคะ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาทันที
พร้อมทั้งนำอาวุธปืนของกลางชนิดลูกโม่
ขนาดจุดสามแปดซึ่งมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย

ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
แต่ยังคงภาคเศษในบางส่วน
เช่นไม่ได้ตั้งใจยิงแต่ปืนลั่น
แล้วสาเหตุก็มาจากการซื้อขายหอยที่ได้ไปแบบไม่สดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเจ๊วันสามข้อหาค่ะ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

และสามก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ